ขยับต่อมาดูเรื่องความเคลื่อนไหวของผู้กำกับโจ้นะครับ
ก่อนจะไปว่าพระเนี่ยไม่ต้องนิมนต์แต่มาเองเลย
มาเอาอาหารมาให้ภูมิกับโจ้เนี่ยมีสาเหตุเพราะอะไรนะครับ
ขยับไปดูเฮียชูก่อนเฮียชูคือใคร
ชูวิทย์กระมวลวิสิตแกมองขาดครับ
ว่าเหตุการณ์นี้ที่มีการแฉคลิปมีการเอาคลิปออกมา
เป็นเพราะผลประโยชน์ในโรงพักมันไม่ลงตัว
เอ้าแล้วไม่ใช่เขาเป็นดาวเริกเหรอเนี่ย
การที่จะผีพุ่งใต้จะชนอันนั้นส่วนหนึ่ง

เฮียชูเจอเรื่องแบบนี้มาก่อนมานานแล้วครับ
ชูวิทย์กระมวลวิสิตบอกคลิปหลุด
พูดเบากันนะคลิปหลุดเนี่ยไม่ได้เกี่ยวคุณธรรมหรอก
เกี่ยวกับเรื่องเงินแท้เลยฮะ
เพราะคดีนี้คลิปจะไม่ถูกตีแผ่เลย
หากผลประโยชน์ภายในหน่วยงานนี้ไม่ได้มีปัญหา
มันลงตัวหากมันลงตัวมันจะไม่มีปัญหาแบบนี้
เกิดขึ้นอย่างแน่นอนรวมถึงเฮียชูก็มองขาดด้วยว่า
คดีนี้เอาแหละไหนคดีก็เกิดขึ้นแล้ว
ทางภูมิกับโจ้ก็ฆ่าคนตายร่วมกับลูกน้องอีกหกคนแล้ว

รับรองว่าคดีนี้ผู้กำกับโจ้รอดยากฟังเสียงเฮียชูครับ

ก็เรื่องเงินแหละครับเรื่องเงินแน่นอน
ในสมัยก่อนเนี่ยการจ่ายเงินซองพวกนี้เนี่ยนะ
เป็นว่าธุรกิจสีเทานะยังไม่ใช่ธุรกิจสีดำแบบยาเสพติด
ก็จะจ่ายตั้งแต่ร้อยตีร้อยโทร้อยเอก
อย่างผมจ่ายร้อยตีห้าร้อยร้อยโทพันหนึ่งร้อยเอกพัน

มีธุรการปราบปรามนะจราจร

ครบหมดฮะแล้วยังมีกองกลางด้วย
ของกลางโรงพักไว้สำหรับจ่ายพวกค่าน้ำมันค่ากาแฟค่าใช้จ่ายต่างๆจีปาถะ

แต่ไอ้โจ้มาเนี่ยมันจัดการเปลี่ยนระบบคือ

ทุกคนมาส่งมาตัวมาแล้วมันเป็นคนจัดสรร
ถ้าอย่างเงี้ยลูกน้องกินเข็นผักเข็นหญ้ากิน
คนอย่างไอ้โจ้เนี่ยถ้า
ถ้าเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้น ผมก็เชื่อว่ามันเติบโตนะ

หน้าตาท่าทางบุคลิกวิธีการเข้าหาผู้ใหญ่

กูถามมึงหน่อยมึงบ้าป่ะมึงเป็นระดับผู้กำกับนะ
ทีนี้ทำไมอะไอ้คลิปยังหลุดมา
มันหลุดมาก็เพราะมันทะเลาะกันในโรงพัก
ง่ายๆสั้นๆเลยอย่าไป เชื่ออะไรดราม่าที่จะมา
ร้องขอชีวิตนะ อ่าช่วยผมด้วย
ไม่มีหรอกครับผมดูแล้วเลยเลยไอ้โรงพักเนี้ยมันทะเลาะกัน
ภายในโรงพักทะเลาะ กันมันจะล้มไอ้โจ้อืม
ไอ้โจ้เนี่ยเลี้ยงลูกน้องไม่ดี เอาสั้นๆง่ายๆดีกว่า
ถ้าเลี้ยงลูกน้องดีคลิปนี้ไม่หลุดมา อันนี้คือประการแรก
ประการที่สอง ไอ้โจ้ทำอย่างนี้จนเป็นนิสัย
กูทำเอง มึงจะอารมณ์ร้ายมึงจะอารมณ์ยังไง
ถ้าเกิดสั่งลูกน้องไอ้ลูกน้องมึงมึงไปยิงไอ้นั่นดิ
ถามหน่อยมึงกลัวผู้กำกับมึงเลยต้องไปทำให้ความเป็นธรรม
ความเป็นธรรมได้ยังไงถ้าเกิดมึงไม่ทำตามในสิ่งที่ผิดกฎหมาย
โดยส่วนตัวผมผมเชื่อว่านี่ไม่น่าจะรอด
ไม่น่าจะรอดไปขึ้นศาลได้ เหตุผลของผมก็เพราะว่า
ไม่มีมันมาเสียดีกว่า ไม่มีมาเสียดีกว่า
เพราะการที่มันมาเนี่ย มันหนึ่งภาพลักษณ์ของตำรวจ นะ
ผมไม่รู้มันหนีไปหรือว่ามันโดนจับได้ผมไม่รู้นะ
แต่ไอเนี่ย มันหายไปจะดีกว่า
ไม่รอดสองเรื่อง คือไม่น่ารอดก็
สมมุติถ้าไปสู่ชั้นศาลเนี่ย คดีมันค่อนข้างแน่นป้ามาไม่ ผู้กำกับ
หรือไม่รอดอีกมุมหนึ่งก็คือ ไม่ น่าจะมี ชีวิต รอด เอ๊ะทำไม อะ ไอคลิปนี้หลุดมา
ชูนะระดับเฮียชูคุกคีเรื่องนี้มานานต้องจ่ายเงินเนี่ย

เฮียชูก็เลยวิเคราะห์เรื่องนี้ต่อเนื่องไปนะครับ
ฮียชูฝากกำลังใจถึงท่านผบตรด้วย
อยากจะให้ใช้โอกาสก่อนที่ท่านจะเกษียณเนี่ย
ปรับปรุงโครงสร้างสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้มีประสิทธิผลมากกว่านี้
ไม่ใช่เจ็ดปีมีแต่คดีถุงดำ

ทัศนะจากเฮียชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ครับ ค่ะ